กันกาไป อยู่หน่อย ปลำอยู่อะเหมือนมันคู่เนาะ
มาเล่นกูปะ นะ กู น้ำ น้ำชาไปไหม น้ำ

ไปกันว่าร่องคน เราก็เราอยู่หน้าอะไรไม่ได้โดดนี่

ตรงกลางเลยลอง เออนั้นเอ็นนั้นแต่นี่มันวังนี่เลย
ยอเลยตอนนี้ ใจเลือดต้องแบนนะนี่
มันมีร่างกล่องอยู่นะ
มันมีร่างกล่องอยู่นะ

เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
มันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เดี๋ยวต้องต่อเช้าปือไหล
ผมลงแล้วผม เออแต่ยาไม่เองเนี่ยนะ
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายมันกลายเป็นภูมิที่สุดท้าย